ตุ๊กตาลูกเทพแล้วจากความชอบความเชื่อเป็นความศรัทธา
ก็เป็นเรื่องของบุคคลต่างที่มีความชอบความเชื่อไม่เหมือนกัน
แต่ว่ามีกลุ่มบุคคลนำเรื่องนี้ไปพัฒนาเป็นการค้า

เรื่องนี้อาจเข้าข่ายต้มตุ๋นหลอกลวง

จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ร่วมแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็น
ในการนำเสนอข่าวได้เช่นเดิมนะครับ

มาจนถึงวันนี้ต่อสู้กันมายืดเยอะยาวนาน

วันนี้นายชูวิทย์กระมวลวิสิตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
เดินทางไปที่สารอาญากรุงเทพใต้
ฟังคำพิพากษาของสารดีการนะครับ
ติดตามบริการล่าสุดได้กับคุณวิมลวันธรรมพักดี

รายงานสดมาจากศาลอาญากรุงเทพใต้ครับ
ทันทีที่นายชูวิทย์เดินทางมาถึงสารอาญากรุงเทพใต้
ก็ได้มีการเข้าไปสักการะสารพุทธธรรมาภินายก

ซึ่งสารนี้เป็นสารที่มีความเคารพนับถือ
ประจำของสารอาญากรุงเทพใต้ค่ะ

ก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชน
โดยบอกว่าจะทำให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง

เพราะว่าตนเองนั้นเดินทางต่อสู้คดี
อย่างต่อเนื่องและไม่หลบหนีค่ะ
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตจำเลยที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าในคดี

มาที่สารอาญากรุงเทพใต้ถนนเจริญกรุงหกสิบสาม
พร้อมด้วยครอบครัวนะคะเพื่อฟังคำพิพากษาสารดีกา
ในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้
กับกลุ่มผู้ค้ารวมสี่สิบสี่รายค่ะ
ได้มีการร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้อง
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
อดีตผู้บริหารบริษัทสุขุมวิทซินเวอร์สตาร์
จำกัดพันโทหิมาลัยผิวพันธ์พันตรีธรรมเทพธรรมธร
กับพวกรวมหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนเป็นจำเลยในความผิดฐาน
ทำให้เสียทรัพย์บุกลุกในเวลากลางคืน
และหน่วงเหนียวกักค้างข่มขืนใจ
ให้บุคคลปราศจากสิทธิและเสรีภาพ
จากการที่กลุ่มชายชะกันหลายร้อยคนนะคะ
ได้มีการนำเอารถแบ็คโฮค่ะเข้าไปบุกลื้อ
ทำลายร้านบาเบียหกสิบร้าน
ซึ่งตั้งอยู่บนเนื้อที่สิบไร่บริเวณสุขุมวิทสแควร์
ซอยสุขุมวิทย์สิบเขตคลองเตย
ซึ่งก็ทำให้เสียหายราบเป็นหน้ากรองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
โดยนายชูวิทย์นั้นเดินทางมาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้

จากนั้นก็เข้าสักการะสารพุทธธรรมาภินายก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสารอาญากรุงเทพใต้
โดยนายชุวิตได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชน
ก่อนที่จะขึ้นไปฟังคำพิพากษาที่ห้องหกศูนย์หนึ่งนะคะ
โดยบอกว่าตนเองนั้นพร้อมน้อมรับคำตัดสินของศาล
เนื่องจากว่าอยากจะให้คดีนี้
เป็นตัวอย่างให้กับนักการเมืองและประชาชนทั่วไปว่า

และหากผู้พิพากษาลงโทษให้จำคุก
ก็จะขอชดใช้ชีวิตในคุกนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่หลบหนีอย่างแน่นอนค่ะ
ไปฟังเสียงของนายชูวิทย์ที่กล่าวถึงเรื่องนี้
ก่อนขึ้นไปฟังคำพิพากษาค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ก่อนเดินทางมาที่สารอาญากรุงเทพใต้
ก็ได้เข้าสักการะสารเจ้าแม่จำเนียนนะคะ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณด้านหลังโรงแรม
ซึ่งเป็นสารของมารดาที่นายชูวิทย์นั้นเคารพรักค่ะ
ขณะที่ก่อนเดินทางมาแล้วก็ได้มีการเตรียมของจำเป็นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสบู่เสื้อผ้า
หากว่าซึ่งบอกว่าหากว่าสารมีคำพิพากษาให้จำคุกในวันนี้

ส่วนงานต่างนั้นก็ได้มีการมอบหมายให้กับผู้ที่ใกล้ชิดแล้วค่ะ
ส่วนขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการอ่านคำพิพากษาของศาล
ซึ่งสารนั้นก็อ่านกระบวนการตั้งแต่สารชั้นต้นมาจนถึงสารอุทธรณ์
และขณะนี้ก็เป็นสารดีกาก็ยังอยู่ในส่วนของกระบวนการ
อ่านขั้นตอนกระบวนการในการคำพิพากษานะคะ
วันนี้มีจำเลยมาสารทั้งสิ้น สามสิบแปด คน
ขาดเพียงทางด้านของพันตรีธัญเทพธรรมธรที่วันนี้ไม่ได้มีการเดินทางมาที่ศาล
เพื่อฟังคำพิพากษานะคะแต่จำเลยคนสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นนายชูวิทย์กระมวลวิสิตรวมไปถึงพันโทหิมาลัยผิวพันธ
ก็เดินทางมาที่ศาลตามกำหนดแม้ว่าจะล่วงเลยเวลาไปบ้างนะคะ
ส่วนคำพิพากษาของศาลในวันนี้จะออกมาว่าเป็นอย่างไร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดและติดตามข่าวในช่วงต่อไปค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะ